สวัสดีครับ

และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของโต๊ะอะ
จากกรุงเทพมหานครจะมากู้วิกฤต
หาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

พวกเราทุกคนขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญโต๊ะอะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
โต๊ะครับมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
แต่โต๊ะต้องเลือกก่อนว่าเรื่องไหนที่เราถนัดที่สุด

แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องบาร์บีคิวครับ
ที่บ้านขายบาร์บีคิวมากี่ปีแล้วครับ

หยุดมั่งขายมั่งแต่ตอนที่โต๊ะวิกฤตเนี่ย

จากขายบาร์บีคิวแล้วขายอะไรอีกไหมครับ
ก็มีเนื้อสะเต๊ะไก่สะเต๊ะค่ะ

แล้วบาร์บีคิวที่ขายนี่มีบาร์บีคิวอะไรบ้างครับโต๊ะ

ก็ดูสูตรเขาเคยแบบว่าเคยไปกินก็ลองชิมดู

ก็พอได้แล้วตั้งแต่มีโควิดโต๊ะแย่เลย

แต่ก็แบบตรงนั้นก็มีคนเดินเข้าเดินออกเยอะเหมือนกันที่เขาซื้อของกันค่ะ

แล้วก็หวังว่าจะมีลูกค้าเหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าถ้าผ่านไปผ่านมา

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เครื่องบาร์บีคิวมีเนื้อมีไก่ใช่ไหมฮะ

ผักนะครับสามอย่างนี้แหละ

นี่คือตัวอย่างนะแบบนี้นะครับ

เสียบผักนะครับเดี๋ยวโต๊ะอะจะเป็นคนเสียบเนื้อ

และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
เสียบบาร์บีคิวไก่และเนื้อจำนวนยี่สิบสี่ไม้ภายในเวลาสามนาทีครับ
ขายบาร์บีคิวมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ได้ยินโจทย์ข้อนี้เราถนัดค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไม่เป็นไรเสียบก่อนเสียบไปก่อน
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

สอง สามแล้วนะครับ
เวลาเดินไปเรื่อยนะครับยี่สิบสี่ไม้นะฮะ

สองไม้นะฮะเนื้อสิบสองไม้นะครับก็จะได้ยี่สิบสี่พอดีนะฮะ

ถ้าเร่งมือได้ก็เร่งเลยนะครับ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

คนเลยเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปเลย

เพราะอะไรมือมันสั่นแบบเสียบ

ก็มั่นใจค่ะว่าต้องได้อะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้หนูนาขึ้นมาตอบ
เรื่องที่เหลือก็คือเรื่องกรุงเทพมหานคร

เรื่องสมาชิกในครอบครัว

ขอเชิญหนูนามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
โต๊ะเลือกเรื่องดาราศาสตร์ให้อะลูก

ในข้อมูลเนี่ยให้กับทีมงานเอาไว้บอกว่า
ชอบเรื่องดาราศาสตร์มากเหรอลูก

ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดาวศุกร์ ดาวเนปจูน
ในระบบสุริยะค่ะ
กลุ่มดาวแล้วลูกรู้จักอย่างเช่นกลุ่มดาวอะไรบ้าง
สิงโต ปลาปลาคู่

ใช่ค่ะ เรียนแล้วใช่ไหมลูก

กลุ่มดาวตุลกลุ่มดาวมกร

รูปร่างหน้าตาของกลุ่มดาวก็จะแตกต่างกันใช่ไหมลูก

เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละดาราศาสตร์

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กลุ่มดาวนี้เห็นชัดที่สุดในเดือนสิงหาคมถึงกันยายน
แม้จะไม่มีดวงดาวที่สุขสว่างที่สุดอยู่เลย
มีความเกี่ยวยงกับเทพแพนในตำนานเทพกรีก
ตอนหลบหนีอสุรกายทะเล

หมายถึงกลุ่มดาวใด

หนูเรียนเรื่องดาราศาสตร์ตอนมสาม

หนูมั่นใจว่าข้อนี้หนูน่าจะตอบได้ค่ะ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับลูก

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้โต๊ะซะครับ

ก็คือเรื่องกรุงเทพมหานคร

เรื่องสมาชิกในครอบครัว

ทำไมเลือกสมาชิกในครอบครัวให้โต๊ะซะ
เพราะว่าตาซ้ายอยู่กับหนูตั้งแต่เด็ก

เชิญโต๊ะซะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
โตครับจริงแล้วที่บ้านเรามีสมาชิกกี่คน

โต้ครับหนึ่งกำลังใจที่ดีเลยและที่ทุกคนสู้เพื่อบ้านหลังนี้

โต๊ซักเคยดูแลน้องนาเดียไหม?
ดูค่ะแต่ว่าดูไม่ได้เยอะค่ะเพราะว่าเขาติดแม่เขาค่ะ
แล้วเวลาไปหาหมอล่ะรู้ไหมว่าเขาต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง

แล้วใครเป็นคนเก็บบัตรคนพิการของน้องไว้ด้วย

คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
บัตรประจำตัวคนพิการของเด็กหญิงชนลทาน
ระบุความพิการประเภทที่เท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่งประเภทที่สาม
ตัวเลือกที่สองประเภทที่สี่
ตัวเลือกที่สามประเภทที่ห้า
ตัวเลือกที่สี่ประเภทที่หก
มาทุกวันแต่ไม่เคยเห็นบัตรคนพิการของเขาค่ะ

ตัวเลขที่หนึ่งประเภทที่สามค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งประเภทที่สามครับ

ดีมากครับต้องแบบนี้นะฮะ
โต๊ะครับตอนนี้โต๊ะยังไม่หมดหน้าที่
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบอลขึ้นมาตอบ

เลือกบ้านของเรานะครับขอให้โชคดีครับ
เชิญน้องบอลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องบอลครับบ้านเรานี่หลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

เป็นบ้านบ้านเขาอาศัยเขาอยู่ค่ะ

บ้านเรานี่เห็นบอกว่ามีห้องน้ำกี่ห้อง

แล้วห้องน้ำเนี่ยเราใช้ประจำไหม

ผนังเนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์สัตว์น้ำต่างใช่ไหมครับ

อ้าวมือติดอยู่ที่นี่นี่เอง

ที่เยอะที่สุดเนี่ยเห็นจะเป็นรูปปลาใช่ไหมครับ

และนั่นคือคำถามของเราครับ
คำถามของเราคือ
ผนังของห้องน้ำสามด้านนี้มีสติ๊กเกอร์รูปปลาทั้งหมดกี่ตัว

ตัวเลือกที่สองสิบสามตัว
ตัวเลือกที่สามสิบสี่ตัว
และตัวเลือกที่สี่สิบห้าตัว

ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสิบสองตัวค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสิบสองตัวครับ

เพราะฉะนั้นเรามาร่วมกันเป็นกำลังใจนะครับ

จะสามารถพิชิตโจทย์คำถามได้ทั้งหมดเลยสี่ข้อ
แล้วคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

เสียบบาร์บีคิวไก่และเนื้อ

ภายในเวลาสามนาทีครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร